ต่อกันที่ละครเจ้าปัญหาอย่างลิขิตรักจากดวงดาวกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวเช้าเยอะแยะมากมาย
ก็เลยไปกระทบถึงการออนแอร์
คือการออกอากาศเห็นว่าจะเลื่อนออกเป็นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
คือเขาบอกว่าหมายมั่นปั้นมือกันทั้งทีมแหละ
รวมไปถึงพระรองอย่างก๊อตอิทธิพัฒน์
ที่ลุ้นว่าละครเรื่องลิขิตรักจากดวงดาว
คอนเฟิร์มว่าจะออนแอร์เดือนพฤษภาคมนี้
ปังหรือพังพินาศกันแน่
เพราะคนยังติดกับข่าวเช้าของนางเอกสาวแมทพิรณี
นักแสดงหนุ่มแง้มว่าปลายปีนี้มีแน่
แต่จะเป็นอะไรไปเอาใจช่วยหนุ่มก้านยาวคนนี้กันเลยจ้า เรื่องละครเห็นว่าปิดกล้องละพี่ณเดชน์ให้สัมภาษณ์ว่าจะออนละกลาง ปีค่ะ ครับผมก็ตามพี่ณเดชน์เลยครับผมก็นั่นแหละฮะน่าจะได้รับชมกลางปีนี่แหละครับถามว่าลุ้นไหมครับก็ก็ลุ้นครับจริงๆอยากแค่อยากดูมากกว่าว่ามันเป็นยังไงว่าที่เราเล่นที่เราถ่ายกันไปจะออกมาเป็นยังไง
เราต้องสนุกแน่นอนครับ ตอนนี้ที่จีนนะครับก็ยังเป็นช่วงแบบว่าการคุยโปรเจกต์อยู่ครับว่าจะเล่นเรื่องอะไร แล้วละครที่จีนล่ะคะ
หรือว่าบทยังไงตอนนี้กำลังดูบทอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่าก็มีลุ้นนะคะว่าอาจจะได้โกอินเตอร์อีกหนึ่งหนุ่มก็ได้สำหรับก๊อตอิทธิพัฒน์นะคะแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับละครที่จะ on air ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้กันก่อน